เรื่องราวต่อไปนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในข่าวที่มีคนพูดถึงกันมาก
ข่าวหนึ่งในวันนี้นะครับและใครที่เจอเหตุการณ์ก็คงต้องถือว่า
ถูกงูเหลือมโผล่จากซ่วมแบบนั่งยองกัดอวัยวะเพศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

แต่ว่าล่าสุดออกจากห้องผ่าตัดแล้ว
แล้วก็ได้เล่าวินาทีระทึกเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ขณะที่แพทย์ก็ขอให้นอนพักสังเกตอาการ
เพราะเกรงว่าจะมีแผลติดเชื้อนะครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
อนุญาตให้นำนายอัธพรบุญมากช่วยอายุ สามสิบแปด ปี
ชาวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ที่ถูกงูเหลือมกัดอวัยวะเพศ
เข้าพักในห้องพักฟื้นหลังทำการผ่าตัดแผล
ระบุว่างูกัดผิวหนังปลายอวัยวะเพศ

และที่ผิวขององคชาติมีรอยบาด

ต้องนอนรอดูอาการ สามถึงเจ็ด วัน
หากไม่มีอาการแทรกซ้อนก็สามารถกลับบ้านได้
ลักษณะคือเขี้ยวเนี่ยฝังไปแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็กระชากพอกระชากไปปั๊บก็คือมันมีผิวหนังฉีกขาด นะคะก็ตอนนี้เราเข้าห้องผ่าตัดเพื่อเย็บผิวหนังที่ฉีกขาดนะคะบริเวณที่เป็นนั่นก็คือเป็นบริเวณที่เอ่ออยู่เป็น ไม่ได้ใกล้เคียงกับ ท่อปัสสาวะเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ได้
นายอัตภพรเผยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่า
ช่วงเช้าตื่นขึ้นไปเข้าห้องน้ำตามปกติ
ไปที่คอหารก็ไม่มีสิ่งผิดสังเกต
พอนั่งทำธุระส่วนตัวไปได้ห้านาที

ก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่
เมื่อตั้งสติได้รีบร้องตะโกนหาภรรยา
ก่อนที่ภรรยาจะตามเพื่อนบ้านไปช่วย
และนำเชือกรัดคองูเหลือมไว้
รอเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปจับ
ก็ประมาณสักสิบวิครับ
ปุ๊บผมบอกว่าตามคนให้หน่อย
เพราะว่าเพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว
เหมือนกับว่ามันมันก็เลือดมันก็ออกเยอะก็เลย

ก็ยื้อมานี่ปุ๊บกินแล้วติ้ม
แล้วก็ข้างบ้านก็มา

พอมือนี้ปุ๊บพอพอมันหมดแรงไม่ดึงเลยนะ
ผมเอามือ งัดปากนิดนึง
งัดปากก่อนทีนี้อยู่คลายคลายเอง ไม่ไม่ได้คลาย

มันมันอยู่ๆมันก็ปล่อยผมก็ปล่อยเองนะครับ
แต่ผมยังจับหัวไม่ให้มันดึงลงแค่นั้นเอง
นายอัตภพรบอกอีกว่ายังรู้สึกภาวะ
ต่อไปนี้คงไม่กล้านั่งซ่วมอีกแล้ว
อาจจะเปลี่ยนไปนั่งกระโถนแทนศักระยะ
ด้านนางสาวสาวิตรีชูยางภรรยาบอกว่า
หลังเกิดเหตุสั่งเปลี่ยนจากซ่วมแบบนั่งยอง
เป็นชักโครกแทน แต่ก็ยังกลัวว่างูจะโผล่ขึ้นมาอีก
ขณะที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาบอกว่า
ตั้งแต่จับงูมาก็ไม่เคยเห็นงูทำร้ายคน
โดยเฉพาะการฉกอวัยวะเพศแบบนี้
โดยแนะนำว่าหากไม่มั่นใจก่อนนั่งชะโครก
หรือซ่วมแบบนั่งยองให้เทผงโซดาไฟลงไป

เข้าไปตามท่อน้ำทิ้งก็จะสามารถป้องกันได้ระดับหนึ่ง
สำหรับบริเวณบ้านที่เกิดเหตุในตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงเคยมีงูอาศัยอยู่จำนวนมา
หลังมีการถมที่ดินสร้างบ้านทำให้ที่อยู่ของงูลดน้อยลงคาดว่างูอาจจะเลื้อยเข้าไปในท่อน้ำทิ้งลงไปในบ่อพักแล้วเลื้อยขึ้นคอห่าน
ถือเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่มีบ้านอยู่ใกล้พื้นที่ป่าชื้น

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน